เอาละครับช่วงนี้พร้อมที่จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการแข่งขันเรือยาวกันแล้ว

แข่งขันสุดยอดเรือยาวประเพณีสืบสารตำนานเจ้าพระยาสุดยอดแห่งสยามครั้งที่สิบได้กำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว
มีเรือร่วมแข่งขันกว่า สามสิบหก ลำ
บรรยากาศจะสนุกสุดมันมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ติดตามจากคุณสุภานีโฆษภัณฑ์สมโพธิ
รายงานสดมาจากสะพานพระรามแปดเชิญเลยครับ
บรรยากาศที่บริเวณริมน้ำเจ้าพระยาที่สะพานพระรามแปดในเวลานี้คึกคักเป็นพิเศษนะคะ
เนื่องจากว่าวันนี้มีการจัดการแข่งขันเรือยาวประเพณี
ซึ่งมีสุดยอดฝีภายจากทั่วประเทศและสิบประเทศที่มาเข้าร่วม
และอีกไม่กี่นาทีนี้นะคะก็จะเริ่มการแข่งขันคู่แรกแล้ว
บรรยากาศในวันนี้คึกคักสนุกสนานอย่างแน่นอน
จากว่าสนามในวันนี้เป็นสนามครั้งสุดท้ายในฤดูการปีนี้แล้วค่ะ
หลังจากที่มีพิธีเปิดงานไปในช่วงสายที่ผ่านมานะคะ
รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน

ก็มีการแสดงและมีการเตรียมความพร้อมของเหล่าฝีภาย
จากทีมต่างกว่า สามสิบหก ทีม
ที่จะมาร่วมแข่งขันชิงชัยในการแข่งขันเรือภายในครั้งนี้ค่ะ
ร่วมกับกรุงเทพมหานครและกองทัพเรือ
รวมถึงสมาคมเรือภายแห่งประเทศไทย
ได้จัดงานการแข่งขันเรือยาวประเพณี
แห่งประเทศไทยจัดมาแล้วสิบครั้ง

มีการแข่งขันออกเป็นสามประเภทค่ะ
ประกอบไปด้วยการแข่งขันเรือภายนานาชาติ

ถ้วยรางวัลจากนายกรัฐมนตรีพร้อมกับเงินรางวัลห้าแสนบาท
มี สิบหก ทีมจาก สิบ ประเทศเข้าร่วมนะคะ
อังกฤษจีนฮ่องกงมาเลเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์และไทย
ความพิเศษก็คือการตกแต่งและใช้เรือหัวหงหรือสวอนโบ๊ท

เป็นการสร้างการจดจำการแข่งเรือสยามที่ประเทศไทย
เนื่องจากว่าการแข่งขันที่ผ่านมานั้นเป็นเรือหัวมังกรค่ะ

ก็คือการแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย
โดยกรุงเทพมหานครประเภท ห้าสิบห้า ฝีภาย
ถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมเงินรางวัลห้าแสนบาท
และอีกหนึ่งประเภทก็คือการแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่
โดยกรุงเทพมหานครประเภทสามสิบฝีภาย
ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
เงินรางวัล สองแสน บาทนะคะ
ซึ่งการแข่งขันเรือยาวประเพณีคู่แรกที่กำลังจะเริ่มในเวลาสิบนาฬิกา
ก็คือทีมจากปัญญาปอนำโชคจากจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
วันนี้จะมาเจอกับเจ้าแม่ประดูทองจากจังหวัดชนบุรีค่ะ
ซึ่งคู่นี้ก็ถือว่าแข่งขันชิงชัยกันมาโดยตลอด
วันนี้ถือว่าโคจรกันมาพบกันอีกครั้ง
การแข่งขันทั้งหมดนะคะจะมีทั้งหมดห้าสิบสี่เที่ยว
ระยะทางเที่ยวละห้าร้อยเมตร
นอกจากนี้เรื่องของการเตรียมความปลอดภัย
เรือเซฟตี้หรือว่าเรือชูชีพเอาไว้พร้อมรองรับสถานการณ์ตลอดเวลาค่ะ
ตลอดทั้งวันวันนี้นะคะสามารถที่จะมาร่วมชมมาร่วมเชียร์ทีมโปรดในดวงใจของคุณผู้ชมได้นะคะ
เนื่องจากว่าจะมีการหาผู้ที่จะเข้ารอบชิงชนะเลิศ
และจะมีการแข่งขันกันอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามบรรยากาศได้ทางไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดขณะนี้ค่ะ
สุภานีโฆษภัณฑ์สมโพธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสะพานพระรามแปดค่ะ